เอาทุกผู้ชมครับตกลงวันนี้ หญิงไก่นะตามฉายาของเธอนะฮะ
ไป ร้องทุกข์ที่กองปราบปรามจริงๆนะครับไปกับทนายโป้ง ทนาย
เกียรติคุณต้นยางนะฮะ เพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ย นะขอร้องทุกข์
ขอความเป็นธรรมหน่อย หลังจากที่ทางฝั่งครอบครัวของ เจ้าสัว
สุรชัยวัยเจ็ดสิบห้าปีที่เป็นสามีเนี่ยทางลูกๆเนี่ยไป แจ้งเรื่องกับ
ทางกองปราบรามให้สืบสวนหาข้อเท็จจริงว่าทางหญิงไก่เนี่ย
มาหลอกให้คุณพ่อของเขาเนี่ยจดทะเบียนสมรส แล้วก็เอาทรัพย์
สินไปหรือเปล่า ทำให้พ่อเนี่ยสูญทรัพย์สินไปแล้วกว่าห้าสิบล้าน
บาทแล้วยังจะฮุบสมบัติอีกนี่หลังจากนั้น ก็พาเจ้าสัวสุรชัยเนี่ย
ออกไปจากบ้านของเธอซึ่งตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่า
สามีเธออยู่ที่ไหนเหมือนกัน ทางฝั่งลูกๆของเจ้าสัวสุรชัย ค่ะ
ครับ ไปร้องทุกข์กับกองปราบปรามให้สืบสวนเรื่องนี้หาข้อเท็จ
จริงเรื่องนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นี่ฮะส่วนวันนี้นะ
หญิงไก่นี่ก็วัยหกสิบแล้วหกสิบกว่าแล้วก็เลยไปกับทนายโป้งไป
หากองปราบเหมือนกัน บอกว่าขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยหลัง
จาก ถูก ฝั่งของครอบครัวของสามีเนี่ย มากล่าวหาแบบนี้ หาว่า
เจ้าสัวสุรชัยพฤติกรรมเปลี่ยนไปไม่ไปหาหมอตามนัดตอนที่มา
อยู่กับเธอพอเธอพาไป กลับไปขอใบรับรองว่าสติสัมปชัญญะ
ทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพาไปจดทะเบียนสมรสในวัน
เดียวกับที่จดทะเบียนยากับอดีตสามีของหญิงไก่ หลักฐานที่
หญิงไก่นำมาในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เธอบอกว่าเป็น
ข้อมูลที่ไม่ เคยเปิด เผยกับสื่อมวลชน มาก่อนนำมาให้กับลูกชายของ พี่ สุรชัย มาร้องขอความเป็นธรรมเมื่อวันศุกร์ที่ ผ่านมา
กองปราบรามเพื่อมาขอความเป็นธรรมในฐานะภรรยาจดทะเบียน
อย่างถูกต้อง จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องนี่เธอบอก แล้วสิ่งที่ลูก
ชายของทางเจ้าสัวสุรชัย นำมาเปิดเผยหรือว่ามาแจ้งกับ
กองปราบเนี่ยไม่เป็นความจริง นี่ฮะยื่นหนังสือเสร็จก็ออกมาให้
สัมภาษณ์กันนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทาง หญิงไก่นี่ที่น้ำ
ตาคลอตลอดเวลาเห็นไหมครับ บอกไม่ขอพูดดีกว่าไม่อยากตอบ
คำถามอะไรกับสื่อให้ทนายโป้งเนี่ยตอบคำถามแทนก็แล้วกัน
ทนายโป้งบอกว่าตอนนี้หญิงไก่ยังเครียดแล้วก็กังวลมากเนี่ย
เธอเอาเอกสงค์เอกสารหนังสงหนังสือต่างมาให้กับสื่อมวลชน
ดูทนายโป้งบอกว่านอกจากเรื่องที่ถูกกล่าวหาปัจจุบันแล้วเนี่ย
นะที่ฝั่งลูกของสามีมากล่าวหาหญิงไก่แล้วเนี่ย เธอยัง
เครียดที่ถูกขุดประวัติเก่าๆซึ่งความจริงแล้วมันเป็นคดี
ที่มันจบไปหมดแล้ว แล้วทุกคนก็มีโอกาสผิดพลาดกันได้เรื่อง
ในอดีตที่เกิดขึ้นศาลก็พิพากษาไปหมดแล้วพ้นโทษมาหมด
แล้วสังคมควรจะให้โอกาสหญิงไก่เธอก็เลยมาขอความเป็นธรรม
ในฐานะที่เป็นภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องกับเจ้า
สัวสุรชัย แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามตัวสามีของเธอ
ให้ออกมาเปิดเผยความจริงว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงกัน
แน่เรื่องจริง ส่วนเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่เจ้าสัวสุรชัยให้
เธอมาทนายโป้งบอกว่ายืนยันว่าลูกความเนี่ย
บอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่จดทะเบียนสมรสกันเพราะ
ฉะนั้นคนภายนอกไม่ควรเข้ามายุ่งเนื่องจากตัวของหญิงไก่
เองหรือว่าเจ้าสัวสุรชัยล้วนแต่บรรลุนิติภาวะแล้วทั้งคู่
เรื่องการจดทะเบียนสมรสนะฮะ ที่มีคำถามว่าเอ้า หย่ากับอดีต
สามีวันนั้นแล้วจดทะเบียนสมรสใหม่กับเจ้าสัวสุรชัยเลย
เนี่ยมันได้เหรอ เห็นตามกฎหมายเขาบอกต้องเว้นไว้สามร้อยกว่า อืม
วันก่อนจดทะเบียนหย่าแล้วถึงไปจดทะเบียนสมรสใหม่ได้
แต่ทนายโป้งยืนยันว่ามันมีข้อยกเว้นบางข้ออยู่ใน
กฎหมายเรื่องนี้นะฮะ แล้วถ้าวันนั้นมันจดไม่ได้เนี่ย นาย ค่ะ
ทะเบียนเขาคงไม่จดให้หรอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีอะไรผิด
พลาดขึ้นมาจริงหรือไม่ถูกต้องเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่หญิงไก่แต่คือนายทะเบียนที่จดทะเบียนสมรสให้

นี่เข้าไปข้างใน คือ
กฎหมายเขาก็มีข้อยกเว้นอยู่นะว่าจะจดทะเบียน
ได้เพราะอะไรยังไงแล้วก็สุดท้ายปลายทางก็คือถ้านาย
รัฐนะฮะเขาต้องตรวจสอบความถูกต้องอยู่แล้วกระบวนการขั้นตอนในการที่จะจดทะเบียนสมรส ในการที่จะทำนิติกรรมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย นายทะเบียนเขามีดุลพินิจเขามีกฎหมาย ถ้าทำไม่ถูกไม่ต้องนายทะเบียนก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้วนะอันนี้เราไม่ได้ไปจดกันเองนะฮะจดผ่านเจ้าที่ของรัฐนายทะเบียน ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเป็นคนจดให้เพราะงั้นนี้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอยู่แล้วครับ นี่ฮะ ทนายโป้งให้สัม
กับสื่อมวลชนเสร็จทีแรกหญิงไก่เขาบอกเขาไม่ขอพูดใช่ไหม อ่าน้ำตาคลอคลอยืนฟังอยู่ สุดท้ายไปไปมามา ทนายโป้งบอกเอานะยังไงซะอัดอั้นตันใจตรงไหนก็คุยกับสื่อวันนี้เลยก็แล้วกัน คุยกับสื่อมวลชนบ้างก็ได้ สุดท้ายหญิงไก่ก็เลยบอกอ้าวพูค่ะ อืม ดก็พูด แต่วันนี้ไม่อยากพูดอะไรมากนะเอาเรื่องชุดก่อนนี่ตั้งใจใส่ชุดดำมาเลย ถามว่า
ทำไมล่ะเออเธอบอกว่า ต้องการไว้ทุกข์ให้ กับสื่อบางสื่อ ที่เสนอ ข่าวเธอในเรื่องนี้เนี่ย ใน ช่วงเวลา นี้เนี่ย แต่กลับไป ขุดเรื่องเก่าๆ ของเธอ ขึ้นมาทั้งๆที่มันเป็นคดีที่จบไปนาน แล้ว เลยขอ ประกาศ ตรงนี้เลย ว่า หลังจากจบ คดี เรื่องนี้นะ เหตุการณ์ที่เกิคือข่าว เก่าๆอะมันเป็นข่าวที่ไม่จริง ไม่ควรที่จะเอา ออกมา แล้วก็คดี ก็เสร็จหมดแล้วแล้วก็ ยกฟ้องด้วยนี่ เข้าไปข้างใน ทนายขอร้องให้พูดนิด นึงจึงพูดแต่ จริง ๆ วัน นี้ขอไว้ทุกข์ ค่ะดขึ้นเนี่ยเรื่องเธอกับลูกๆของสามีของเธอเนี่ยเธอบอกเธอจะขอโกนผมบวชตลอดชีวิตแล้ว จะบวชแล้วจะโกนผมบวชตลอดชีวิตเลยอืม ค่ะ
กับฝั่งของลูกๆของเจ้าสัวสุรชัยสามีของเธอหญิงไก่บอกว่าตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่าที่ลูกๆของคุณ สุรชัย มาแจ้งความว่า พ่อเนี่ย ผิด ปกติไปหลังจาก ที่มาเจอเธอ มาอยู่ กับเธอ ตกลงมันยังไงกันแน่ เอ้าก็เห็น ลูกชายของเจ้าคือ ข่าวต่างมันเป็นข่าวที่ไม่ จริงไปตรวจมาแล้วก็คดี ก็ได้จบแล้วแล้วก็ยกฟ้องด้วยนี่เข้าไปข้างในสัวสุรชัยให้สัมภาษณ์กับสื่อ พอสื่อถามว่าคุณสุรชัยเป็นยังไงบอก พ่อสบายดี เอาแล้วตกลงพ่อสบ พิมพ์พูด แล้วเดี๋ยว นี้ก็
ผิดปกติอันนี้หญิงไก่เขาถามนะขณะเดียวกันตอนนี้เธอเองก็ยังติดต่อสามีไม่ได้เธอเลยไม่เชื่อว่าสามีจะสบายดีนะเธอบอกว่าอีกมุมนึงเนี่ยจะผิดปกติเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเธอแล้วไปอยู่กับฝั่งของลูกหรือเปล่าอยากให้คุณสุรชัยสามีเนี่ยออกมาพูดให้ฟังให้สังคมฟังไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตอนที่อยู่ด้วยกัน

สามีคือคุณสุรชัยออกมาพูดความจริง หรือติดต่อมาหาเธอบ้าง เพราะเธอเป็นห่วงมากคิดถึงมากไม่รู้ว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า หรือว่าไปอยู่กับลูกๆแล้วมีความสุขจริงหรือไม่เนี่ยวันที่ลูกๆมารับไปจากบ้านเธอ เนี่ยเห็นไหมฮะเอารถตู้มารับไปเนี่ย คืค่ะ อถ้าคุณสุรชัยออกมาชี้แจงแล้วก็ คุยกันได้ลงตัว ตกลงทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
บอกว่าเธอจะบวชตลอดชีวิตแล้วนะ คือตอนเนี้ย ติดอยู่อย่างเดียว ยังเคลียร์เรื่องนี้ไม่จบ ถ้าเคลียร์จบเมื่อไหร่หญิงไก่บอกเธอพร้อมจะหย่านะ อ่าพอหย่าเสร็จปุ๊บ จะขอบวชตลอดชีวิตเลย
ให้คุณพ่อออกมามันจะได้จบจบเพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัว มันมีแต่ความเสียหาย ทั้งสองฝ่าย ถ้าคุณพ่อออกมาซะก็จบ พูดคุยกับคุณพ่อแล้วเคลียร์กันคบกันต่อนี่ยังอยากจะ
ยังไงก็ขอถือศิลป์ตลอดชีวิตแน่นอน
ไม่ว่าจะมาแบบไหนหรือจะดีหรือจะอะไร
ก็ขอถือศีลบวชตลอดชีวิต
แต่ตอนนี้ติดทะเบียนหย่า ซึ่งมันจะผิดศีล นะคะขอหย่า
เธอบอกถือศิลปบวชตลอดชีวิตนะ
ไม่รู้ถ้าเกิดเรื่องจบต้องไปตีความแล้วว่าถือศิลปบวชตลอดชีวิตเป็นแบบไหนยังไง

อาจจะถึงขั้นแบบโกนหัวอยู่วัดหรือว่าจะอยู่บ้านแล้วถือศิลป์
แต่เป็นว่าคือถ้าฟังจากที่หญิงไก่บอกเนี่ยที่คุยกับสื่อมวลชนหรือว่าให้สัมภาษณ์ในที่ต่างเนี่ย
เธอบอกเธอไม่ติดใจเรื่องหย่าเธอพร้อมหย่า
แต่ไอ้ทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรต่างนานาที่เจ้าสัวสุรชัยให้เธอมาเนี่ย

หรือเป็นการให้หลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้วเป็นการให้ด้วยความเสน่หา

หรือว่าคืออย่างที่หญิงไก่บอกว่าอยากให้คุณสุรชัยอยากให้พ่อเนี่ยออกมาพูด

หรือก็ต้องรอฟังคุณสุรชัยพูดด้วยไหมอะ
เพราะตอนนี้ทางลูกรับไปรับไปอยู่ด้วย
ซึ่งหญิงไก่บอกว่าจะให้เคลียร์ที่สุดเนี่ยคือให้เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยออกมาเลย
ให้ออกมาพูดเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
วันที่ผ่านมาเนี่ยรักเธอจริงหรือว่ามึนงงไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
หรือว่ามอบทรัพย์สินต่างให้เธอด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง
หรือว่ามอบให้โดยที่ตัวเองไม่รู้เรื่อง

ที่คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้แล้วคุยกับหญิงไก่
เนี่ยแล้วเธอก็ส่งหลักฐานมาให้ดูที่ใส่เสื้อสีเหลืองอะนะ
อ่านี่นี่แล้วตั้งคลิป ตั้งโทรศัพท์อัดคลิปเอาไว้ด้วย
คนก็ถามว่าใครถ่ายคลิปให้เนี่ย ทำไมต้องตั้งใจเก็บหลักฐานแบบรายละเอียดทุกเม็ดเลย
ตรงนี้เหมือนกับต้องการจะสื่อให้เห็นว่านี่เขาโทรมาจีบนะเนี่ยเห็นไหม
เกี้ยวพาราศีนี่นะฮะ อ่านี่ของเมื่อวานนะที่ที่เราให้ท่านผู้ชมได้ดูไปก่อนแล้วนะครับ
ไหมว่าไก่อะหมดหมดเขาเรียกอะไรวะหมด หมด หมดสภาพไปแล้ว เป็นของพ่อไปหมดแล้ว หมดเนื้อหมดตัว ใช่ เหลืออยู่อย่างเดียวยังไม่ได้ให้
หัวใจก็เอาไปแล้ว
หรืออะไรก็ยังไม่ได้เขาบอกว่าเรื่องนี้พูดไม่ได้พูดไม่เป็น
เออเขายังหาว่าพ่อไม่มีน้ำยาเออเขายิ่งพูดกันอยู่นะว่า นี่ฮะ
เมื่อวานให้ดูคลิปนี้นี่เธอบอกนี่เธอถูก
จีบนะเนี่ยเห็นไหม หนุ่มจีบสาวเลยนี่เห็นไหมฮะล่าสุดนะฮะ
คุณบอมอภิวัตรบอกว่า นี่หญิงไก่ส่งคลิปมาให้อีก
บอกมีภาคสองตอนต่อจากเมื่อวานนะคุณเขมสอน เพื่อยืนยันความรัก อ๋อเหรอคะ
ที่เจ้าสัวสุรชัยเนี่ยมีต่อเธอ
ก็คือเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยดูคลิปเหลืองสี
เสื้อสีเหลืองไปเมื่อวาน แล้วที่เปิดเสียงเมื่อสักครู่นี้
ก็คือ เพิ่มเติม เป็นฉบับเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ตัวของหญิงไก่บอกว่าได้ให้หลักฐาน
กับพนักงานสอบสวนกองปราบรามไปเยอะพอสมควร ถ้าหากพนักงานสอบสวนต้องการ
เพิ่มเติมอีกก็ยินดีให้ความร่วมมือ โดยสิ่งที่ร้องขอไปยังกองปราบ
ในวันนี้เนี่ยหญิงไก่ร้องไปสามข้อนะฮะหนึ่งก็คือ ให้ติดตามตัวสามี
ก็คือคุณสุรชัยให้กับเธอด้วย สอง ขอให้ตำรวจเนี่ยเรียกคุณสุรชัย
มาสอบปากคำ ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ลูกมาแจ้งกับที่เธอมาแจ้ง
ใครพูดจริงอะไรยังไงและสามขอให้สืบสวนเรื่องนี้
หากพบว่าฝ่ายไหนใครกระทำผิดให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากครอบครัวของคุณสุรชัยนะครับ
บอกว่าปกติคุณพ่อก็คือคุณสุรชัย ไม่เคยพกบัตรเครดิต ของธนาคาร
ธนาคารหนึ่งเลยนะ บัตรตัวจริงก็อยู่ที่บ้าน แต่พอไปอยู่กับหญิงไก่เนี่ย
ได้ไปแจ้งขอออกบัตรใหม่แจ้งย้ายที่อยู่ส่งเอกสาร ของทางธนาคาร
ให้ไปส่งที่บ้านของหญิงไก่ แล้วมีการใช้บัตรเครดิตไปนะของพ่อนะ
ล้านห้า ซึ่งขณะนี้ สั่งระงับบัตรแล้ว เพราะว่า บัตรเนี่ยถูกระงับ
ไม่ได้สั่งระงับลูกบอกเพราะบัตรเนี่ยรูดอย่างเดียว
แต่ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายเข้าบัตรเลยนะซึ่งครอบครัวเองก็ไม่เคยทราบมาก่อนเหมือนกัน
เพราะว่าเขาย้ายที่ส่งเอกสารไปบ้านหญิงไก่ นอกจากนี้ทางครอบครัวของเจ้าสัวสุรชัยนะครับ
บอกว่าสมุดบัญชีธนาคารที่ทางเจ้าสัวสุรชัยมีเนี่ย ติดตัวไปเนี่ยนะ
มีเงินอยู่สามล้านบาทนะสมุดบัญชีแบงค์นั้น เงินสดขายที่ได้
หักมัดจำหักค่าธรรมเนียมเนี่ยคืนเพื่อนสิบสองล้าน คงเหลือเงินโอนอีกสิบห้าล้าน
ให้เอาตึกแถวไปจำนองอีกสองห้อง ได้เงินไปอีกสิบล้าน
มีค่าเช่าที่ดินนะที่พ่อต้องได้เดือนละแสนสองหมื่นห้าพัน
สี่ร้อย ไปอยู่กับหญิงไก่ห้าเดือน รวมแล้วหกแสนสองหมื่นเจ็ด
พันปกติเขาจะโอนเข้าบัญชีพ่อ ลูกชายบอกถูกโอนออกไปหมด
นะหมดเลยถูกโอนออกไป แล้วยังมีที่ดินที่โอนให้กับลูกของ
หญิงไก่อีกหนึ่งแปลง มูลค่าประมาณสิบล้าน คอนโดอีกหนึ่งห้อง
มูลค่าห้าล้าน มีหุ้นของปูนซีเมนถูกขายไปอีกมูลค่าสิบล้าน
เอาเป็นว่าลูกบอกว่าตั้งแต่คุณสุรชัยไปอยู่กับหญิง
ไก่ได้ไม่กี่เดือนเนี่ยห้าหกเดือนเนี่ย
เงินหายไปเนี่ยทั้งเงินทรัพย์สินต่างเนี่ยมูลค่ารวมเกิน
ล้าน เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ไปพาพ่อกลับมาหรือไม่ไปแจ้ง
กองปราบเพิ่มเติมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าทรัพย์สินจะหาอีก

ลูกยืนยันว่าตอนนี้ เจ้าสัวสุรชัย สุขภาพดีขึ้นนะฮะเมื่อ
เทียบกับช่วงแรกที่รับมาจากบ้านหญิงไก่ตอนนี้กินข้าวกิน
อาหารได้มากขึ้นมีความสุขดี นี่แล้วก็ยืนยันด้วยภาพนะบอก
ว่ามีภาพที่ครอบครัวถ่ายเอาไว้หลังจากไปรับเจ้าสัวสุรชัย
มาจากบ้านหญิงไก่ ขอยืนยันว่าครอบครัวเนี่ยไปรับมา ด้วย
อาการที่เดินมาตามปกติ ไม่ได้ไปบังคับ ไม่ได้เป็นลักพา
ตัวคุณพ่อมา ตอนนี้พ่อก็มีความสุขดีนะ ไม่ต่างจากช่วง ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่กับครอบครัวก่อนก่อนจะไปอยู่กับหญิง
ไก่ เวลาเจอหลานก็ยิ่งมีความสุขมากนี่เห็นไหมฮะเจ้า
สัวสุรชัยกับลูกหลาน เรื่องที่เกิดขึ้นครอบครัวคุณสุรชัยบอก
ว่าจะขอดำเนินการตามขั้นตอนต่างต่อไปนะครับ สิ่งที่ตอน
ติดใจสงสัยที่สุดก็คือเรื่องการจดทะเบียนสมรสที่
หญิงไก่เนี่ยหย่าจากสามีเก่าแล้วจดทะเบียนกับ คุณพ่อก็คือ
คุณสุรชัยทันที ทั้งทั้งที่ปกติเขาต้องเว้นเอาไว้สามร้อยกว่าวัน
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม
ในสังคม ให้ความเห็นเรื่องการจดทะเบียนสมรสเอาไว้นะครับ
บอกว่า หลังจากหย่าแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาอีกสามร้อยสิบวันนะฮะถึง

กฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งสี่ห้าสาม เขาระบุเอาไว้นะครับว่า ถ้าเมื่อ
ไหร่เฉพาะผู้หญิงนะ ผู้หญิงที่จดทะเบียนหย่าแล้วเนี่ยจะต้อง
รอ สามร้อยสิบ วัน ถึงจะสามารถจดทะเบียนสมรสใหม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าจะ
มีใบรับรองแพทย์มายืนยันว่าไม่ได้ท้อง เพื่อป้องกันเด็กที่
เกิดมาจะมีพ่อเป็นอีกคนนึงครับ มีข้อยกเว้นอยู่บางเรื่องใช่ไหมแต่เอาเป็นว่า
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้หรอกว่าข้อยกเว้นแบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่าเจ้าสัวสุรชัยเนี่ยนอกจากเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้ว

ก็เนี่ยเธอบอกก็เธอก็จดได้เนี่ยเธอมีทะเบียนสมรสเนี่ย

ว่าถ้าเกิดจดไม่ได้นายทะเบียนจะจดให้ได้ยังไงอะ
แต่เธอบอกเธอก็ไม่ติดขัดนะถ้าเกิด จะหย่า ค่ะ
เพียงแต่ว่ามาเคลียร์กันให้จบเคลียร์กันให้เรียบร้อย

เจ้าสัวสุรชัยเป็นคนที่มอบให้ทั้งหมด
โดยมีสติสัมปชัญญะต่างสมบูรณ์ดีรู้เรื่องดีทุกอย่าง